ที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามีคนเตรียมจะไปฟ้อง
โดยบอกว่าไทยเนี่ยมีการนำเข้าแล้วนะแต่ประชาชนไม่รู้
ใช่บอกเข้ามานิดเดียวคนเลยไม่รู้แต่จริงเข้ามาแล้ว
แล้วที่ก่อนหน้านี้สทเขาออกมาแถลงไงว่าอันนี้น่ะเป็นกรณีของทูต
เหมือนเขาร้องขอส่วนตัวมาซึ่งอันนั้นเป็นเอกสิทธิ์ของทางทูตสทเลยไม่ได้รับรายงาน
นั่นแหละพอข้อเท็จจริงมันออกมามาแบบนี้แหละคนที่เขาบอกว่า
เอ้าทำไมมาเปิดเผยข้อมูลแล้วมันเป็นข้อมูลเท็จแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเตรียมฟ้องเอาเรื่องนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแต่มีอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเหมือนกันจะมีการอนุโลมค่าปรับ
หรือการปรับคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยออกนอกพื้นที่บ้านของตัวเอง
แต่ย้ำว่าไม่ได้อนุโลมว่าไม่ต้องใส่นะอนุโลมค่าปรับอนุโลมค่าปรับ
ในกรณีที่คุณอาจจะลืมหรือไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าคุณตั้งใจเดินออกไปเลยวันนี้
อนุโลมแล้วคุณโดนนะคะอันนี้จะต้องต้องมาดูมูลเหตุว่า
สิ่งที่คุณไม่สวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้านไปเนี่ยเพราะอะไร
เรื่องนี้นะคะนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ

คนไม่สวมหน้ากากอนามัย
อนุโลมยกเว้นค่าปรับวงเล็บ

และจะต้องเป็นไปตามระเบียบของกรมควบคุมโรค
สาเหตุที่อนุโลมเพราะไม่อยากให้เป็นภาระของประชาชน
การบังคับและการปรับคนไม่สวมหน้ากากอนามัยก่อนหน้านี้
เพื่อต้องการให้ประชาชนรับผิดชอบต่อสังคมต่อคนอื่น
แต่เมื่อเห็นถึงความรับผิดชอบและความใส่ใจของประชาชน
ที่มีมาตลอดตั้งแต่มีการประกาศ
เห็นว่าควรจะอนุโลมบางกรณี
มีแต่นะคะแต่แต่แต่แต่
แต่หากยังมีคนจงใจไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
การกระทำลักษณะนี้ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
เพราะฉะนั้นจะพิจารณานะคะว่าจงใจหรือไม่จงใจนะคะ
นอกจากนี้ยังเห็นชอบให้สามารถฉีดวัคซีนซีโนแวค
ให้กับคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ข้อมูลที่เราได้รับ
ก็คือมีข้อกำหนดให้ฉีดซีโนแวค
เฉพาะคนที่มีอายุไม่ถึงหกสิบปีนะคะ
ส่วนคนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะ
เรื่องนี้นะคะเป็นเพราะว่าทางสาธารณสุขสอบถาม

พบว่าประเทศที่ผลิตซีโนแวคเอง
เขาฉีดซิโนแวคให้กับคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีด้วย
ทางประเทศผู้ผลิตชี้แจงว่ามันไม่ได้เป็นข้อห้ามนะ

ไม่ได้เป็นข้อห้ามไม่ให้ฉีดกับคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปี

ทดลองกับผู้ที่อายุเกินหกสิบปีเนี่ย

แต่เขาบอกว่าทดลองนิดเดียวนะคะ

ไม่ใช่เป็นข้อห้าม อย่าง ในหลายประเทศนะครับ ตัววัคซีนซิโนแวคก็ได้ฉีดให้กับคนอายุมากกว่า หกสิบ แล้วก็ได้ผล นะครับเป็นผลดี
แต่ว่าอย่าไปกังวลเลย เพราะว่าวัคซีนหลักของเรา สุดท้ายในปัจจุบันนี้นะครับก็คือ แอสตราเซเนกา อ่า
สรุปก็นี่แหละค่ะ ต้องแก้เกี่ยวกับเรื่องของอย.ต่อไปแต่ว่าหลังจากนี้นะคะทางรัฐบาลเองก็ยืนยันว่าจะสั่งวัคซีนเข้ามาให้ได้มากที่สุดนะคะ
ส่วนคนนี้ค่ะ คุณสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร และเป็นอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ
ยื่นหนังสือค่ะให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เป็นการจัดร่วมกันกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็คือระบุว่าไทยนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำร่วมกันตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ฐาน
ร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไม่กล้าฉีดวัคซีนซึ่งส่วนตัวเห็นว่าอดีตนายกนะคะ
ควรจะไปบริจาคเงินเพื่อช่วยโควิดน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะ
เอารอดูแล้วกันว่าปอทรับเรื่องไหม
พอรับเรื่องเสร็จแล้วจะดำเนินคดีใครต่อบ้างเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบสถานการณ์กันหน่อยนะคะวันนี้รายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบสี่ รายค่ะ
ยอดผู้ป่วยสะสม เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า รายเสียชีวิต

เนี่ยยี่สิบเจ็ดศพด้วยกันนะคะ

สถานการณ์ผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ
แบ่งเป็นโรงพยาบาลสนามประมาณ แปดพันเก้าร้อย ราย
จำนวนนี้อาการหนักก็ยังเยอะอยู่นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจสามร้อยหกสิบเจ็ดรายค่ะ